กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่

เขานำมาทำเป็นขนมเลยเรียกว่าเป็นการต่อยอดจากส่วนเพาะเมล็ดของเขา อืม
นี่แหละครับเป็นยังไงบ้างฮะเห็นไหมคุณที่เขาปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะครับ
มันเป็นพืชหายากที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วโดยคุณวรวิทย์ควรคล่อง
ชาวบ้านหมู่ห้าตะบนทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนนะครับ
เขาเล่าว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบพันไม้พันนี้มากมาก ค่ะ
เริ่มที่จะศึกษาวิธีการเพาะพันธุ์นะครับและพอเพาะพันธุ์สำเร็จนะครับ
ก็เลยเปิดเป็นสวนควนคล่องแห่งนี้ขึ้นมา
โดยเน้นนะครับนำต้นหม้อข้าวมองแกงลิงนะฮะหลากหลายสายพันธุ์ที่หายาก
และกำลังใกล้ศูนย์พันธุ์มาเพาะไว้ให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้
หรือว่าเข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ได้เช่นกันนะครับ
เมื่อกี้พี่ป้องบอกว่าสามารถมาทำอาหารได้ด้วยแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่กินแมลงอะแบบนี้
เขามาทำขนมได้จริงจริงเลยเหรอ ค่ะ อ่า ได้สิครับ นี่เป็นไงดูในภาพนะฮะ
เลยครับว่าวิธีการทำนะฮะคือให้นำข้าวเหนียว
หยอดกะทิผสมเกลือและน้ำตาลทรายลงไป จากนั้นครับ
นำไปนึ่งให้สุกพอดีนะฮะค่ะเพียงเท่านี้ครับ
เราก็จะได้ข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิงขนมพื้นเมืองแบบโบราณ
ที่หาทานได้ยากมากมาก ถือเป็นการต่อยอดไอเดียนะครับ
ที่ดี เป็นไงครับน่ากินปะล่ะ นี่อุ้ยน่ากินมาก คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับข้าวหลามอะค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าทำมาจากข้าวเหนียวแล้วก็มีกะทิเหมือนกันคงจะแบบหอมหวานหวานมันมันอะไรอย่างนี้
ข้าวหลามก็ได้แต่พี่ว่าก็น่าจะใกล้เคียงกับข้าวต้มมัดเหมือนกันอ๋อใช่
เพราะว่ามีข้าวเหนียวแล้วก็กะทิเป็นหลัก อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากกินแบบสดสดเลยนะ
ที่ภาคใต้เขามีค่ะแบบว่าไว้ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้เป็นสไตล์อาหารขาวก็ได้เหมือนกัน
ก็เลิศเหมือนกันนะคะ ครับ เออพี่เนยครับพี่ตองครับค่ะ
รู้สึกไหมครับว่าช่วงนี้บ้านเราเนี่ยอากาศหนาวมันไปซะแล้วครับ ใช่
ร้อนมากเลยค่ะตอนเนี้ย อากาศมันร้อนมากๆนะครับและบางครั้งฝนก็ตกด้วยนะครับ
ค่ะ สงสัยแบบนี้เวลาไปไหนมาไหนต้องพกร่มไว้แล้วนะครับ
สงสารนะคะสงสารร่มพี่ป้อง แต่ว่าตอนนี้กลัวร่มด้วยค่ะแล้วก็กลัวจะจิ้มตาฉันด้วยค่ะ

น่าสงสารอยากเปลี่ยนร่มไหมคะ
ดูสภาพแล้วเปลี่ยนหน่อยก็ดีนะครับอะไรไม่ได้ ควรเปลี่ยนค่ะ
ถ้าอยากเปลี่ยนมาถูกทางแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ
เรามีเคล็ดลับที่จะทำให้คุณนั้นสามารถท้าแดดท้าลมท้าฝนได้
เพียงแค่คุณมั่นใจในนวัตกรรมใหม่ของเราทางนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะและนี่ก็คือกลุ่มแม่บ้านทำร่มผ้าขาวม้า
จากอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินค่ะ
คุณแม่เกษรบอกว่าได้มีโอกาสไปเรียนเรื่องของงานฝีมือ

ส่วนใหญ่เขาจะประกอบอาชีพก็คือการทอผ้าขาวม้าขายกัน
คุณแม่ก็เลยมีไอเดียนำความรู้ที่ได้
ต่อยอดเข้ากับผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอยู่ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะราคาของผ้าขาวม้าก็ไม่ได้สูงอะไรมากมาย
ปกติเขาขายกันอยู่ที่ผืนละประมาณสามสิบบาทถึงสี่สิบบาทใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ขายก็ไม่แพงแล้วของก็เริ่มจะขายไม่ค่อยได้ก็เลยเหลือไงฮะ
คุณแม่บอกว่าโอ้ปิ๊งไอเดียนำผ้าขาวม้าที่มันขายไม่ค่อยได้เนี่ยนะ
มาตัดตัดเย็บให้กลายมาเป็นร่ม
เฮ้ย ร่มจากผ้าขาวม้า จริง
ถูกต้องแล้วก็เลยให้ลูกชายเนี่ยลองโพสต์หน่อยลูกชายเก่งเรื่องโซเชียล

สาวกดไลค์เยอะไหมคะ ค่ะ พอสมควร
เข้ามาดูแล้วก็สนใจสั่งออเดอร์กันมาเพียบเลยนะคะ

ดีเลยคุณแม่ก็เลยเอาล่ะรวมกลุ่มกันกับคนในชุมชน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ
แล้วก็แม่บ้านที่เขาเนี่ยว่างจากการทำนา
ก็จะมาช่วยกันนี่แหละค่ะทำ

มองดูแล้วเนี่ยมันกันแดดได้ใช่ไหมคะ อืม นี่ มันกันได้ มันยอดมากใช่ไหมคะจอร์จ ค่ะ ผมก็ต้องนอนท่านี้ เลย เท่มาก มันสามารถกันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เหมือนร่มปกติที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ที่สำคัญอะไร ค่ะ
รู้ไหมคะ ร่มผ้าเขามา
นี้โกอินเตอร์ไกลไปถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ สุโข เขาจะบอกว่าให้ ใช่ ให้ร่ม ให้ ให้อะไรผมครับ บอกเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาต้องพกร่มกันแทบจะตลอดเวลา เพราะบ้านเขาเป็นเกาะฝนตกบ่อย ใช่
มากๆโอ้นี่เป็นการต่อยอดหาตลาดได้อย่างสุดยอดมากๆครับ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม โทรไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ กลุ่มแม่บ้านทำ
งหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าคนที่เขาไม่เก่งไม่ถนัดเรื่องการตัดเย็บผ้าล่ะครับพี่เนยครับ เขาจะมีวิธีการหารายได้ในช่วงหน้าร้อนที่ ใช่
อย่างไรบ้างครับ ไม่ยากเลยค่ะ ปลูกพืชสิคะ แต่บางคนก็กลัวอีกว่าหน้าร้อนแบบนี้นะคะ พืชจะตายไหมจะเหี่ยวไหมไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรา ครับ
เลือกมากขึ้นนิดนึงก็คือต้อง เลือกพืชที่ทนร้อน ทนแล้งนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะปลูกพืชอะไร วันนี้เรามาฝากกันด้วยค่ะ พืชที่ควรปลูกแล้วก็ใช้น้ำน้อยนะคะ อันดับแรกคือพริกขี้หนูนั่นเองนะ คะ เพราะว่าที่ไหนก็ต้องใช้พริกขี้หนูนะ เมนูอาหารไทยของเราใช้ พริกอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นพืชผค่ะ อืมครับฮะ ใช่ อืมักที่คนนิยมปลูกกันอยู่แล้วด้วยนะ คะ แต่ว่าการปลูกพริกนะคะ เราต้องดูแลเอาใจใส่หน่อยนะคะ เพราะ ว่าต้องคอยระวังเรื่องโรคเรื่องแมลงนะคะ อืม อืม
ที่จะเข้ามาทำลายได้นะคะทำให้มีต้นทุนการดูแลที่สูงนะคะแต่ว่า
ราคาพริกค่ะก็ยังดีอยู่นะคะอย่างเช่นในเดือนมกราที่ผ่านมานะคะพริกเนี่ย
ชีต้นหอมผักชีใช่ใช้บ่อยเหมือนกันใช้บ่อยใช้เกือบทุกเมนูนะ
ค่ะแล้วก็ผักชีตอนนี้นะคะเป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยชอบทานผักชี

องได้ดีนะคะ น้องตองต้องกินเลย ต้องกินผักชีเป็นกะละมังใช่แปดวันแล้วค่ะ นานไปนะ ต่อไปค่ะ
เมื่อบ้านเขาเป็นเกาะตกบ่อยมากโอ้นี้เป็นการต่อยอด
ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการที่เราเนี่ยจะเลือกปลูกอะไรเราต้องศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ในการเพาะปลูกก่อนนะเพราะว่าบางที
อาจจะได้รู้ว่าเฮ้ผักชนิดนี้พืชชนิดนี้เนี่ยชอบอากาศแบบไหนชอบปริมาณน้ำและชอบร้อนมากน้อยขนาดไหนรวมไปถึงรู้วิธีในการ
กันแล้วก็กำจัดเรื่องของแมลงศัตรูพืชด้วยก็เพื่อจะเป็นการ
ลดต้นทุนในการผลิตนั่นเอง ที่สำคัญฮะเราต้องศึกษาตลาดด้วย เอาล่ะ หลังจากที่เราอัปเดตข่าวคราวไอเดียเสริมเพิ่มอา
ที่เพิ่มความรวยอะไรต่างกันไปแล้วพี่ป้องกับพี่เนยคะที่บ้านพี่สองคนเลี้ยงปลาทอ

เจ้าของ เอ็น ที Farm ปลาทองนะครับ
ก็ตั้งแต่ที่เลี้ยงมาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นฟาร์มเนี่ย
ศึกษามาประมาณ หกเจ็ด ปีครับ การเริ่มต้นเลี้ยงของผม
ตัวแรกเลยก็คือผมซื้อมาสิบบาทก็เลี้ยงเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง
เหมือนคนมีเลี้ยงนกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทั่วไปเลยครับแต่พอเราเริ่มเลี้ยงแล้ว
เราก็เริ่มที่จะไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่การเลี้ยงอย่างเดียวก็มีการเพาะพันธ
มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ลูกค้าปัจจุบันนะครับด้วยปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของ
โซเชียลต่างนะครับลูกค้าก็หลากหลายขึ้นก็มากันทั้งทั่วประเทศนะครับ
กลุ่มเซลล์ต่างๆที่ซื้อปลาไปขายต่างประเทศก็มีนะครับ
ปลาหนึ่งคอกเนี่ยครับไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะสมบูรณ์ทุกอย่างเลย
กลุ่มนี้เราจะคัดออกมาเลี้ยงโดยเฉพาะหลังจากนั้นคือมันพัฒนาขึ้นได้เยอะ
ก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบแล้วก็กล้าที่จะซื้อกลุ่มพวกนี้ขึ้นไปราคาปลาหลักหมื่นเนี่ยถือว่าปกติมากในกลุ่มปลากลุ่มนี้ครับ
ตอนนี้ที่ผมเลี้ยงเนี่ยปลาทองเนี่ยมันก็มีอยู่สองสายพันธุ์หลักก็คือกลุ่มฮอนดากับกลุ่มสิงห์หรือเรียกลันชูพวกนี้ครับ
ฮอลันดาเนี่ยผมก็เลือกเลือกที่จะเลี้ยงพวกฮอลันดายักษ์แล้วก็มีฮอลันดาห้าสีแล้วก็เป็นฮอกินยักษ์สิงห์ก็เป็นสิงห์ไฮบริดนะครับ
ก็คือสิ่งบุ้งผสมแหละครับที่มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เกรดที่ผมคัดขึ้นมาเนี่ยก็มีอยู่ สี่ เกรดนะครับ เกรด C เกรด B เกรด A แล้วก็ สาม เอ เลย
ส่วนวิธีการคัดเลือกปลาทองเกรดเอเอของที่นี่ครับเนื่องจากปลาชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มยีนพันธุกรรมเด่น
ส่วนสีของน้องปลาก็ต้องสมดุลทั้งสองข้างสามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ที่สำคัญครับปลาเกรดนี้จะมีภูมิคุ้มกันสูงและอายุจะยืนยาวเป็นพิเศษ
ซึ่งปลาเกรดนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่หายากมากเลยล่ะครับ
ในหนึ่งข้อจะมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
หลังจากที่เราคัดได้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
พื้นที่ต้องกว้างพื้นที่ต้องใหญ่อย่าเลี้ยงหนาแน่น
เทคนิคการขุนปลาทองให้แข็งแรงพันดีคือใช้ไข่ตุ๋น
ฟังไม่ผิดหรอกครับไข่ตุ๋นที่พวกเรากินกันนี่แหละครับ
เราใช้ไข่ตุ๋นนะครับเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับ
ไข่ตุ๋นแล้วก็ใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะครับ
การช่วยให้ปลาเนี่ยย่อยง่ายขึ้นแล้วก็ให้ปลาสบายตัวเวลากินอาหารเนี่ย
ก็คือเราต้องใส่เกลือเกลือสมุดเข้าไปด้วยนะครับ
อัตราส่วนที่เราใช้ทั่วไปก็เหมือนเราตุ๋นให้คนกินนะครับให้นิ่มๆหน่อย
อาหารเม็ดที่ฟาร์มของเราเนี่ยก็คือเราก็จะผสมผลิตขึ้นมาเองนะครับ
ปลาทองเนี่ยมันก็จะมีโรคหลักของเขาอยู่เลยนะครับก็จะหนึ่งแหละก็เลือกตกเลือด
แล้วมาโรคที่เป็นแบบภายนอกพวกนี้ก็จะเป็นพวกปรสิต
แล้วก็สองก็คือโรคขี้เปื่อยหางเปื่อยเหงือกเปื่อยพวกนี้ครับ
แล้วก็ก็พวกโปรซัวอีกคนเลี้ยงปลาจะมักเรียกว่าโรคจุดขาว
วิธีการรักษาก็ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็ใส่เกลือยาแก้อักเสบเนี่ยงดอาหารสองวัน
จนตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักที่ทำเงินทำรายได้ให้เป็นก่อเป็นกรรม
แบบนี้ใครอยากเลี้ยงปลาทองเป็นอาชีพหลักแบบพี่ตั๊กเขาก็ไม่หวงความรู้กันนะครับ
เราจัดอบรมอยู่เป็นประจำนะครับ
สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด
น้องนักศึกษาหรือว่าคนที่จะมาทำงานวิจัยต่าง
ก็สามารถมาที่ฟาร์มได้เรายินดีให้ข้อมูลนะครับ
เลี้ยงปลาทองขายไม่ยากดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวย
สำหรับไอเดียและเทคนิคที่แนะนำในวันนี้นะคะ
เอาจริงนะเนยเพิ่งรู้เหมือนกันว่าปลาทองมันมีเกรดด้วยนะ

แต่ที่ว้าวมากนะครับคือน้องปลาทองเนี่ยนะครับกินไข่ตุ๋น

คือกินไข่ตุ๋นต้องยอมเพราะว่าจะได้ราคานี้เลย

ปลาทองที่บ้านพี่ป้องพี่เนยหรือบ้านคุณผู้ชมที่มันไหว้ไปไหว้มา

เอาแบบนี้ค่ะพักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ
เพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกับเศรษฐีป้ายแดงค่ะ
ค่ะเลขเข้ามาเลยค่ะมะม่วงดองสดๆใหม่ๆเปรี้ยวๆนะคะกรอบ

เชิญเลยค่ะคุณลูกค้ามาแล้ว แม่ค่ะกำลังเปรี้ยวปากเลยค่ะ
ขอสักคำสองคำ ได้เลยค่ะเลือกเลยค่ะมีหลายแบบ
น่าทานมากแต่ขอถามนิดนึงครับ
เดี๋ยวนี้ผันตัวมาขายผลไม้ดองแล้วเลิกแล้วไอ้โป้งแป้งอะไรที่บอกกิจการเจริญพวก
เฮ้ยเจริญรุ่งเรืองยังขายอยู่ค่ะแป้งโชว์ยังขายอยู่ขายดีมาก
ขอโทษเลยแต่ว่านี่คืออาชีพเสริมของแม่
ทำทุกอย่างที่ขาดทุนเลยนะเราน่ะ นี่ขายดี ขายดี
จะบอกนะคะอย่าดูถูกไปนะ
ม่วงดองที่เนยพูดถึงนะคะ เป็นร้อยร้อยล้านเลยนะคะ ใช่แล้วครับกับวันนี้นะฮะสูตรลับความอร่อยของเรานะฮะที่วันนี้เรา
ผู้ผลิตผลไม้แปรรูปอันดับหนึ่งของเมืองไทย
มะม่วงวรพรผู้พลิกโฉมจากของกินพื้นบ้าน
เป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมทาน
เสิร์ฟความอร่อยของผลไม้เมืองร้อน
ในรูปแบบผลไม้ดองแช่อิ่มจิ้มพริกเกลือ

โดยมีคุณชัยรัฐโสธรนพบุตร

จากรุ่นเตียมาสารต่อตำนาน

เฉพาะปริมาณมะม่วงที่ใช้ในการผลิต
จากเดิมที่ใช้มะม่วงในจังหวัดฉะเชิงเซาตามฤดูกาล
ปัจจุบันโรงงานแปรรูปผลไม้แห่งนี้
ในแต่ละปีใช้มะม่วงถึง ห้าพัน ตัน
กลายเป็นผู้ผลิตผลไม้แปรรูปอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ลายการผลิตทุกขั้นตอนได้มาตรฐานสากล

ไปจนถึงการบรรจุลงแพ็คเกจที่สวยงาม

เกิดขึ้นภายในโรงงานแห่งนี้
จากมะม่วงและผลไม้ธรรมดา
กลายเป็นสินค้าที่พร้อมส่งไปวางขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ
และยังก้าวไก่ถึงขั้นส่งออกไปทั่วโลก

ที่เป็นตลาดใหญ่ที่ได้รับความนิยม

ตำนานแห่งมะม่วงดองจากสูตรรุ่นเตียสู่อาณาจักรผลไม้ดองในปัจจุบัน
ภายใต้ชื่อวรพร
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณชายรัฐโสธรนพบุตรนะครับ
เจ้าของธุรกิจโรงงานแปรรูปผลไม้วรพร
ผู้ผลิตผลไม้แปรรูปอันดับหนึ่งของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ชาติหวานกรอบเค็มมันดีดีค่ะแล้วก็อยากรู้มานานแล้วว่ามะม่วงที่ใช้ดองเนี่ย
ใช้มะม่วงอะไรคะ สมัยก่อนเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับ
เราใช้มะม่วงแก้วแต่มาปัจจุบันเนี่ยมะม่วงแก้วมันมีน้อย

มันเป็นมะม่วงที่ออกครั้งเดียวต่อปี

ขณะที่ถ้าเป็นมะม่วงสายพันธุ์ใหม่ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นมะม่วงโชคอนันต์

เพราะฉะนั้นชาวสวนจะนิยมปลูกมะม่วงโชคอนันต์มากกว่ามะม่วงแก้ว
ก็เลยทำให้มะม่วงแก้วค่อยหมดไปจากในตลาด
นะครับวรพรก็เลยเลิกใช้มะม่วงแก้ว นะครับมาใช้มะม่วงโชคอนันต์แทนครับ ค่ะ อ๋อ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่า
ผลไม้พื้นบ้านที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีมะม่วงเนี่ยนะคะ
แปรรูปมาเป็นผลไม้ดองและเป็นโรงงานผลไม้แปรรูประดับประเทศได้ยังไง

ครับและเพิ่มเติมนะฮะเราอยู่กับทายาทรุ่นที่สองของวรพรนะฮะ

สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัส ดีครับ

เล่าย้อนให้ฟังหน่อยว่าไอ้สูตรผลไม้ดองจากเมืองส
เถารุ่นเตี๋ยเนี่ยฮะมันเป็นยังไงมายังไงครับ
ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเก็บเอาอาหารเนี่ยเอาไว้ใช้นะครับ
ยามที่เขาไม่มีหรือฤดูการที่มันหมดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการกระบวนการดองมันเกิดขึ้นมาเป็นนับเป็นพันปี
พอเตี๋ยเนี่ยที่เขาเยอะอพยพมาจากโซเถาพอมาอยู่ในเมืองไทย
เขาก็เอาความรู้ความสามารถตรงนี้เข้ามาใช้ในเมืองไทย
แล้วที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะครับเราเป็นแหล่งมะม่วง
ฉะเชิงเซาเคยประกาศตัวว่าเป็น Mango City ของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นมีมะม่วงเยอะค่ะพอมีมะม่วงเยอะมันก็เหลือกินเหลือใช้
พอเหลือกินเหลือใช้นะวิธีการที่ดีสุดเลยคือเอามาดองก็กลายเป็นมะม่วงดองนะครับ
เกิดขึ้นมา เตี๋ยเขาก็เอาในสิ่งที่มันมีอยู่เอามาใช้ประโยชน์ ค่ะ
ครับ แต่เมื่อฉะเชิงเทรามีมะม่วงเยอะก็เอามะม่วงมาทำมันเป็นม่วงดองแล้วก็จำหน่าย
ทั่วฉะเชิงเทราแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับอันนั้นคือยุคของเตี่ย
แล้วคุณชัยรัฐเองเนี่ยรับช่วงต่อมาจากยุคของเตี๋ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ

จริงยังไม่ใช่ครับเพราะว่าการทำมะม่วงเนี่ยยุคของเตี๋ยผมเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ใช้ลูกจ้างทำเอง
ก็เอาลูกหลานมาใช้ ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาทำมะม่วงดองเนี่ยนะครับ มันเหนื่อยก็หนีไปเป็นครู

ไปสอนหนังสืออยู่ประมาณสิบปี
แล้วถึงจุดไหนคะที่แบบสิบปีแล้วต้องยอมมาทำละ
ตอนนั้นผมไปสอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีราชวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคขอนแก่น ครับ
ตอนนั้นแม่เขาก็อยากให้ผมกลับบ้านก็มีมีเงินมาจำนวนหนึ่งมาบอกว่านางมีทุนให้ก้อนหนึ่ง

มาลงทุนทำอะไรก็ได้นะครับ

ก็น่าจะเป็นเงินเก็บของเขาทั้งหมดเลยครับ

ครับในที่สุดก็กลับบ้าน

ตอนนั้นก็ไปศึกษาเกี่ยวเรื่องของกุ้งกุลาดำ

ออกมาถึงก็ลุยเลย ปรากฏว่า fail ครับ เอาเลยเต็มที่ อ้าว ยังไงคะ Fail จริงๆ ครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับนะของของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยไม่ได้ fail แต่เข้าไปซื้อที่
ค่ะไม่มีเอกสารสิทธิ์ในเงินหนึ่งล้านเนี่ยไปซื้อที่ดินแปดแสน
ค่ะแทบจะหมดแล้วนะแทบจะหมด
วันดีคืนดีป่าไม้มาบอกว่าเอาหลักฐานมาดูหน่อยสิ
ไหน ไม่มีหลักฐานเพราะเป็นป่าชายเลน
เมื่อไม่มีทำยังไงล่ะก็ขายทิ้งนะก็เลิก

ขายได้ตัวละประมาณสิบหกสตางค์ถึงยี่สิบสตางค์

ถ้าเราเลี้ยงครบสิบหกวันแล้วเราขายได้สิบหกสตังค์
เราได้แสนหกนะครับ โอ้

ยี่สิบกว่าวันที่เราต้องล้างบ่อเอง

หมดพลังใจนอนตายไปอยู่นานไหมครับ

ตอนนี้มันคล้ายว่าความมั่นใจมันหายไป

คนฉะเชิงเซาเราเนี่ยนะครับมันมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์

แล้วก็ทำให้เราเก่งในเรื่องต่างเหล่านี้
เราเห็นมะม่วงเราก็รู้มะม่วงสายพันธุ์อะไร
เห็นมะม่วงก็รู้ว่าไอ้ตัวนี้ดองได้หรือไม่

แล้วขยายมายังไงคะกว่าจะเป็นโรงงาน
เวลาที่เราเริ่มต้นในการดองเนี่ย
โอ่งที่จะใช้เนี่ยเราก็รู้จักแหล่งที่จะซื้อ

ไม่ได้แปลว่าโอ่งอะไรก็ใช้ได้

ไม่ใช่รสชาติครับคุณภาพของโอ่งเนี่ยครับ
ถ้าจะเอามาดองมะม่วงเนี่ยนะครับต้องเป็นโอ่งที่คัด
หมายถึงว่าไม่มีตามดไม่มีรอยแตกอ๋อโอ่งที่เผาในหนึ่งเตาเผาเนี่ย
มีดีแบบเนี้ยไม่กี่ลูก แต่เห็นว่าปีกว่านะคะจากดองโอ่งเนี่ย
กลายมาเป็นทำโรงงานเลยเหรอคะ ช่วงแรกของโรงงานก็ยังเป็นโอ่งอยู่นะครับ
ครับ ผมมีโอ่งสูงสุด สองพัน กว่าใบครับ
มันขยายไปเรื่อย ซ้อนสองซ้อนสาม วางซ้อนขึ้นไปซ้อนสอง
แล้วต้องขึ้นไปเทโม่งบนชั้นสาม แล้วมันมีอันตรายไหมครับ
นั่นเป็นจุดจุดที่เปลี่ยนองค์ใบล่างมันแตกทั้งหมดถล่ม
มันมี มันจะถล่มหมดเลยเหมือนตึกถล่มนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเปลี่ยนจากโอ่งมาเป็นบ่ออืมตอน
แล้วก็เลยดีไซน์บอกเป็นปูนซีเมนแต่ละ
ทนน้ำดองเพราะมันมีทั้งเกลือมีทั้งความเปรี้ยวของมะม่วง
รสคุณแชมป์เคยช่วยคุณพ่อดองมะม่วงใส่โอ่งไหมคะ?
ก็เป็นเด็กโตมาในโรงงานครับ
ครับแล้วก็ไปนั่งเฝ้ากิโลมะม่วง อืมแต่อายุเท่าไหร่คุณแชมป์
โอ้โหตั้งแต่ผมอยู่ปฐม ปฐมก็คือไปเฝ้าแล้ว
พอแข็งแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็นเด็กเข็นมะม่วงแล้วก็ช่วงปิดเทอมเนี่ย
ซัมเมอร์ใช่ไหมครับเป็นช่วงมะม่วงออกพอดี

ผมมีโอ่งสูงสุดสองพันกว่าใบครับ

คิดเลขไม่ทัน ร้อยกว่าตัน ร้อยกว่าตัน ร้อยกว่าตันเอง ร้อย ร้อยกว่าตัน
แล้วทำเยอะขนาดนี้เอาไปขายที่ไหนคะ

ทั่วประเทศส่งขายคือใช้ชื่อแบรนด์วรพรแล้วส่งขายทั่วประเทศ
และส่งไปทั่วโลกแล้วด้วยครับตอนนี้
จากประเทศไทยก็คือส่งไปทั่วโลกแล้วทุกคนก็เลยรู้จักมะม่วงดองชื่อวรพรเรียบร้อย
เริ่มใช้ชื่อวรพรนี่ตอนไหนครับตั้งแต่ยุคคุณเตี่ยเลยป่ะฮะหรือว่า ผมมีลูกสองคน
คนแรกผู้หญิงชื่อวราพรน้องแชมป์ชื่อชัยพร

อ้าว

มันมันดีกับเรามีความหมายกับเรา
ไอ้สิ่งที่มีความหมายกับเราคนอื่นเขาจำยาก

มันยาวเกินไป เขาอ่านผิด เขาอ่านผิดครับ
คนส่วนใหญ่จะอ่านว่ามะม่วงดองวราพร

แล้วก็ในอดีตมียี่ห้อวราพร

นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นตั้งชื่อง่ายครับ
ไม่ได้เปลี่ยนอ๋อเราทำมาจนกระทั่งเรามีชื่อเสียงแล้ว

มันเริ่มจากเซเว่นยุคแรกเขามีอยู่หกสาขา

เขาอยากได้มะม่วงดองของเราเอาไปขาย

เราไปสองสามครั้งนะก็ยังไม่สำเร็จ

ในขณะที่เรากำลังวุ่นวายอยู่เรื่องนี้
เจ้าหน้าที่เซเว่นเขาโทรมาหาเรา นะ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เราไปใหม่
ทั้งที่เราก็คุยมาสามสี่ครั้งนะ

เราก็มีความรู้สึกว่ามันยุ่งยาก
แล้วเขาก็บอกเราว่าเขามีรายที่สอง
ผมก็บอกว่าน้องพี่ไม่เอาแล้ว

น้องเขาก็บอกว่าพี่มาพรุ่งนี้มาแล้วมาเซ็นสัญญาเลย
โอ้ นั่นไง

เขาก็อยากได้เรานี่แหละ

แต่เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปได้หรือเปล่า

เฮ้ยไปกับพี่ป้องป่ะเนี่ย

พยายามพาคนไทยออกไปบุกตลาดจีน ครับ ผมก็เลยตามเขาเข้าไปอ่า เปิดตลาด
ค่ะครั้งแรกที่ผมไปเลยเนี่ยไปกับกรมส่งเสริมการส่งออกในยุคนั้นนะครับ
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วไปที่เมืองฝูโจมณฑลฝูเจี้ยน
ครับเห็นว่าขายดีแต่ทำไมมันถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ค่ะตอนไปครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับไปหลงที่เซี่ยงไฮยังไง
หลงแปลว่า หมายถึงว่า ไปทุ่มเทให้กับ เซี่ยงไฮ้ค่อนข้างเยอะ
เหตุที่ว่าตอนที่เราไปขายที่เซี่ยงไฮเราเราไปเองเนี่ย
ก็ขายดีเรามองเห็นว่าเซี่ยงไฮน่าจะเป็นโอกาส
เพราะอะไรเพราะคนเซี่ยงไฮมีสตังค์ตอนนั้น ซี พี เนี่ยไปสร้างห้างซุปเปอร์แบรนด์มอลล์
ที่ใหญ่ที่สุดในมหานครเซี่ยงไฮนะครับท่านประธานธานินท่านบอกว่า
ให้โอกาสคนไทยในการบุกเข้าในในจีนโดยให้ชั้นห้าเป็นไทยฟู้ดมาร์ท
เราขายอยู่ในไทยฟู้ดมาร์ทสองปี ค่ะ ทำให้ยอดขายเราตอนนั้นเราก็เติบโตได้
แต่ไทยฟู้ดมาร์ทไปไม่รอดเพราะว่าเขาขาดทุนเขาก็ปิดชั้นห้า
พอปิดชั้นห้าเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยซีพียังมีอีกอันหนึ่งก็คือ
มีห้างที่เป็นโลตัสในจีนที่เรียกว่าอี้ชูเหรียญหัว ค่ะ
แต่ห้างโลตัสก็จะเหมือนกับห้างในเมืองไทยก็หนึ่งต้องมีค่าแรกเข้า ครับ
สองเวลาขายก็ต้องเป็นคอนไซเมนต์นะก็คือฝากขายก็ลงมาที่ชั้นล่างแล้วก็ต้องตามกติกาของเขา
ถ้าคนไทยเนี่ยเสียค่าแรกเข้าเนี่ยน้อย ครับ แต่ เอส เค ยู ประมาณแปดแสน
ถ้าคนคนจีนรู้สึกจะสองล้านกว่าต่อต่อหนึ่ง เอส เค ยู ที่เข้าไปขายในห้างโลตัส
ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับ ครับ ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าประเภทของสินค้า มะม่วงดองแปดแสน ใช่ครับ
มะม่วงแค่อีกแปดแสน ของเราจะไปอยู่สามสี่ผลิตภัณฑ์ นะครับ ครับ
เราก็เสียเงินไปประมาณ สามสี่ ล้าน บวกกับ consignment
คือเขาสั่งของมาปุ๊บนะเราส่งเข้าไป นะ ค่ะ
เราจะเก็บเงินได้ก็ต่อเมื่อเขาขายของได้ไอ้ด้วยความอยากของเราที่เราบอกว่าเราอยากจะตะลุยในเมืองจีนสู้ครับ
เอาเงื่อนไขยังไงสู้หมด เอาหมดเลย
อาหารมันมีอยู่อย่างมันมีวันหมดอายุ พอถึงปีหมดอายุเขาก็คืน ครับ
แต่เมืองจีนเนี่ยมีภาษีนำเข้าแท็ก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แวตสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ที่สินค้าคืนขายไม่ออกแต่แท็กก็ไม่คืนแวดก็ไม่คืน อืม
สิครับ ก็ปิดโครงการไปว่าไม่เอาเพราะเราขาดทุนนะครับ
แล้วขาดทุนเยอะทีเดียว ก็ทำให้หมดแรงเหมือนกันว่าเอ๊ะเราเราเราจะเอาไง
ยังไงกับเมืองจีนอืมปรากฏว่าหลังจากปีนั้นนะครับยอดมาครับ
หมายถึงว่าไอ้ยอดคนที่ที่มาซื้อจากเราเนี่ยเขาซื้อไป
แล้วไปขายขายดีนะคราวนี้ทะลุเลยครับหมายถึงว่า
ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยไม่พอครับคือมีคนไปขายที่
มีคนรับไปขายแล้วขายดีมากจนกระทั่ง ดีด้วยเราไม่ต้อง consignment เอง ต่าง ใช่
ขายเก่งกว่าเราด้วยเนอะ คือบางทีเรา เราไปลุยอยู่ ขายเก่งกว่า โอ้โหเรา โชคดีมากค่ะ
หลายปีทำเองแต่เราเป็นผู้ผลิตเนอะค่ะกับคนที่เขาเป็น
เจ้าของช่องทางจริงเนี่ยเขาขายได้ดีกว่าเรา เขาอาจจะ
เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุดกับเราแล้วมีช่องทาง
การขายที่ชัดเจนกว่าเรา ค่ะ ครับ เรียกว่าตอนแรกที่ทำขยายโรงงาน
เพื่อส่งเมืองจีนทำแล้วก็ยังไม่พอ โอ้โห ไม่พอครับ สี่ปีห้าปีที่เป็น
อย่างนี้นะครับหมายถึงว่าทำยังไงก็ไม่พอเร่งเท่าไหร่ก็ไม่พอ
วันดีคืนดีของเต็มโรงงานเลยไม่มีใครเอา อ้าว ทำไมอะคะ?
มีคนปลอมครับ เจอของปลอมเจอของปลอมในตลาดจีน
ลอมแบบเหมือนเลยเหรอคะ แต่ไม่ใช่ของเรา เหมือนครับ ครั้งแรกนึกว่าเป็นของเรา
นะครับนะแต่ปรากฏว่าไปดูวันผลิตวันหมดอายุ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ล็อตของเราเลยแล้วเราทำยังไงคะเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา
ของการยิงวันผลิตวันหมดอายุไม่ใช่ฟอนต์ของเราเราถึงรู้ว่าเอ้ย
นี่ไม่ใช่ของเรานี่ของปลอมเนี่ยไม่เท่ากับว่าปลอมแล้วไม่อร่อย
แต่ได้ชิมได้ลองชิมไหมฮะ เราซื้อมาชิมทุกยี่ห้อฮะมันแย่มากอะครับ แย่เลย
คือถ้าเขาปลอมแล้วมันอร่อยเนี่ย ทุกคนอยู่ได้ เราก็จะอะไม่เป็นไรอืมค่ะ
แต่ถ้าปลอมแล้วมันไม่อร่อยเนี่ยเขาก็ซื้อครั้งเดียวเขาจะจำว่าอันเนี้ย
มันเสียชื่อไปถึงเราด้วย มันมันทำลายตลาดเราเลย เสียด้วย อันนี้ไง ใช่
ตอนนี้ถามคุณแชมป์นะครับว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด
กับบทสรุปตลาดเมืองจีนของวรพรเนี่ยยังไงดีครับจากนี้ไป
ก็ยังเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของต่างประเทศของเราอยู่นะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ครับ ครับ แล้วเราก็ยังมองเห็นโอกาสของ
วรพรที่ประเทศจีนอยู่ครับ
ส่วนตอนนี้ส่งไปนี่ถือว่าเยอะไหมครับสำหรับถ้าเทียบกับในประเทศไทย
ก็ในยอดส่งออก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ในใน สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นครับ
ก็มากกว่าครึ่งหนึ่งก็ยังอยู่ที่ประเทศจีน อ้าวก็ถือว่า สู้มาจน ก็ยังถือว่าค่ะ
ก็เยอะนะครับ แล้วอย่างที่คุณแชมป์บอกว่าตอนนี้เราขยายตลาดไปเยอะ
จากจีนก็คือไปทางยุโรปไปอังกฤษก็เลยมีการรับผลิตสินค้าตามออเดอร์
ล่าสุดมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่วันนี้คุณแชมป์เอามาให้เราดูด้วยว่าเขาเนี่ยจะส่งไปขายที่อังกฤษ
เดี๋ยวเอามาให้เราชิมค่ะเชิญค่ะอันนี้คืออะไรคะคุณแชมป์ไหนเล่าค่ะ
เมนูนี้ ส่งที่อังกฤษ คืออะไรครับผม นี่ ใช่ครับ อันนี้เป็นอ่า
ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ แล้วก็เราทุกคนจะได้ชิมก่อนลูกค้าที่อังกฤษด้วย
คือ เป็นมะม่วงกวนที่เราใส่ชิ้นมะม่วงหนึบหยุ่นเข้าไปจริง
ปกติมะม่วงกวนจะไม่มีเนื้อข้างในใช่ไหมคะ นี่มีเนื้อใช่ครับแล้วก็พริกเกลือซิก
ของวรพรเนี่ยลูกค้าที่อังกฤษได้ชิมเขาบอกว่ามันเยี่ยมมากเขาเรียกว่า
เมจิกดิฟเมจิกดิฟเลยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นมะม่วงกวนรสชาติเปรี้ยวๆกินแล้วมีเนื้อมะม่วงยุ่น

เดี๋ยวจะรอซื้อแล้วเห็นว่ามีอีกหนึ่งวิธีในการรับประทาน
มะม่วงดองวรพรค่ะ
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราออกมาเมื่อสองปีที่แล้ว

มันก็มีวิธีกินที่พิเศษนิดนึง
อันนี้พิเศษยังไงคะตีรังกากินนะคะ
พิเศษก็คือเราจะให้เปิดนะครับแล้วก็ดำพริกเกลือทั้งหมดลงไปเลย
ยังไงดำลงไปทั้งหมดค่ะ แล้วเปิดใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ดำลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดกลับมา เฮ้ย ค่ะ
แล้วก็เช็คเช็ค อ่า แล้วก็จะได้เป็นมะม่วง
นี่มือไม่เปลือเลย ชิม บอกว่าคงไม่ได้ท้องนะ
กันเถอะ โอ้ยลืมออกแล้วเล่นมุกอีกแล้ว ทีมงาน

อืมอะคุณแม่คุณแม่น้ำลายค่ะ
ไม่รู้ว่าลูกคนที่สามจะมาไหมคือน้ำลายตลอดเทปนี้เลยอะ
อืมอร่อยอืมถ้าเป็นฝรั่งจะบอกว่า
ที่ไม่ได้แซ่บมากมากอืมแล้วอย่างพริกกับเกลือนี่
สูตรมันมาจากไหนกว่าคุณชายรัฐจะทำพริกเกลือสูตรนี้มาได้นี่
ไม่หวานเกินอะไรมันมัน อร่อยมากครับแล้วต้องมาถึงว่า เค็มเค็มนิดนึง
พัฒนาการของวรพรนะฮะจากรุ่นคุณพ่อตอนนี้ก็มาสู่
คุณแชมป์อย่างเต็มตัวแล้วครับคุณแชมป์มีเป้าหมายมีอะไร
ในอนาคตต่อไปบ้างครับ ในอนาคตที่ผมมองไว้เราจะเอาผลไม้ที่
เป็นของท้องถิ่นของประจำจังหวัดต่างๆเนี่ยแล้วก็มาแปรรูป ครับแปรรูป
เราจะได้ช่วยเหลือกเกษตรกรแล้วก็ส่งรสชาติอร่อยให้ลูกค้า
ได้กินแบบราคาประหยัดประหยัดคุณภาพดีในสำหรับตลาดเมืองไทย
ประเทศไทยมีมะม่วงเยอะมาก ทุกๆ ปีจะมีมะม่วงประมาณ
ล้านกิโลออกมา วรพรใช้อยู่ประมาณ ห้า ล้านกิโล ทุกๆปี
เราสามารถแปรรูปมะม่วงให้ได้คุณภาพดีออกไปส่งขายทั่วโลก
ผมยังมองเห็นโอกาสอีกเยอะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมะม่วง
มะม่วงของประเทศไทยเนี่ยอร่อยมากอยู่แล้วเราแค่ต้องรักษาความอร่อยเอาไว้
นี่มะม่วงของประเทศไทยนี่มันเยี่ยมที่สุด

นี่นะฮะไม่ได้ช่วยแค่กิจการตัวเองครับช่วยไปถึงเกษตรกรทุกคนในประเทศไทยด้วย
ครับผมนะฮะและนี่คือตัวอย่างของคนที่อยากจะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงนะครับ
คือการไม่หยุดพัฒนาถึงแม้สินค้าของเรานั้นจะดีอยู่แล้ว

ดีเป็นอันดับหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับห้ามหยุดพัฒนาครับ
ใช่ค่ะและนี่เป็นตำนานของมะม่วงวรพรนะคะจากของกินพื้นบ้าน
กลายเป็นสินค้าที่วางขายไปทั่วประเทศนะคะเท่านั้นยังไม่พอ
ยังส่งออกไปต่างประเทศอีกด้วยค่ะอืมไม่น่าเชื่อนะคะว่าจาก
มะม่วงดองลูกเล็กเนี่ยค่ะซึ่งเราเคยเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วแหละ
แล้วก็จากภาพวัยเด็กที่เห็นเตี๋ยทำงานมาตั้งแต่เด็กกลายมาเป็นธุรกิจ
ร้อยล้านในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเริ่มต้น
ทำอะไรลองมองจากสิ่งใกล้ตัวค้นหาสิ่งที่ตัวเองถนัด
ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเจอธุรกิจที่ทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้

วันนี้ขอบคุณคุณชัยรัฐและคุณชัยพรมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขก

คุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็น
คุณ เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึง
ศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ กับรายการเศรษฐีป้ายแดง ดูก่อน
ก่อนนะครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ